ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ด
เคยเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าเคยเจอเนี่ยควรทำอย่างไร
เราสามคนเมื่อสักครู่นั่งคุยกันเรื่องนี้

โดยที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยนะคะตามแยกต่างตอบเลยว่าเคยเจอ
ทำยังไงฉันขับหนีเลยถ้าเกิดไม่ติดไฟแดงคุณทำยังไง
ก็ขยับรถเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ต้องการให้คุณมาเช็ด
แล้วเขายังดึงดันที่จะไปเช็ดอีกไหม?
โอ้โหถ้าได้ยินเสียงคงได้ยินคำด่าตามมา

เขาเจอค่ะเขาก็ทำคล้ายกับก๊อฟเลย
แต่คนนี้เขาไม่พอใจเขาเอาน้ำยาค่ะ
สาดใส่รถคุณผู้ชมกลายเป็นคลิปนี้นะคะลองดูหน่อยค่ะ
เขาก็ยังคงทำเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ทำน่ากลัวมาก เรามาขอ ไม่ต้องมาไหว้นะคะ
คือไม่ทำค่ะไม่ทำเพราะเราไม่ให้ค่ะ
เขาก็มาปาดแบบเนี้ย คืออะไรอะ คือเราไม่ได้อยากได้อะ
อยู่ก็ลุมอะ ที่แยกนี้ตลอดเลยแยกพงเพชรเนี่ย

คนที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานคร
น่าจะเคยเจอประสบการณ์คล้ายกันแบบนี้นะ

ป้ายน้ำยาไว้แบบนั้นไม่เช็ดออกให้ด้วย
แล้วคนกลุ่มนี้นะบางทีเขาเลือกด้วยนะ
เลือกถ้ามองไปเห็นคนขับเป็นผู้หญิงยิ่งเข้าไปเช็ด
ปุ้ยเนี่ยเดินบ่อยพี่เบิร์ต เออ

เพราะบางครั้งรถเราล้างมาสะอาดคุณนึกออกไหม
แล้วผ้าดำปีอะ

ต้องบอกว่าบางทีเขาโค้งคำนับก่อนว่าจะให้เช็ดไหม
ถ้าไม่ให้เช็ดเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็เดินผ่านไป ค่ะ

รู้สึกว่าเขาทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต

ไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
หลังจากที่เธอขับรถจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกพงเพชร
เธอไปเจอแก๊งใช้คำว่าแก๊งเพราะอะไร
มีผู้ชายสองคนค่ะมาเช็ดกระจก
คนแรกเนี่ยเดินไปที่ คันหน้าส่วนคน ที่สองเนี่ย เดิน มาเช็ด กระจกรถของเธอแต่เขาก็ยังทำซ้ำ เราบอกเขาแล้ว ว่าเราไม่ทำ
แม้ว่าตอนนั้นเธอจะยกมือห้ามแล้วนะบอกว่าไม่ให้เช็ด
แล้วก็เลื่อนรถลักษณะถอยหน้าถอยหลังเล็กน้อย

ก่อนที่จะเดินมาไหว้ย่อแล้วก็ขอเงินค่าเช็ดกระจก
แต่เธอไม่ให้เพราะไม่อยากสนับสนุนวิธีการแบบนี้
มาสอบถามความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะว่าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง
ควรทำอย่างไรรับมืออย่างไรกับเรื่องนี้
เพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาสามครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตค่ะชาวเน็ตว่าไงไม่ใช่ชาวเน็ตอย่างเดียว
ชาวเราสามคนด้วย ปุ้ยพี่เบิร์ตก๊อฟด้วยนะคะ
เราก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ชาวเน็ตบอกว่า

เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ตำรวจในท้องที่มาตรวจขันคนแบบนี้ด้วย

คืออันนี้มีหลายประเด็นในนี้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้
คือส่วนใหญ่เขาจะมีเด็กแต่งตัวมอมแมม
เด็กเล็กมาอยู่ข้างด้วย
แต่อาชีพแบบนี้และทำแบบนี้ผิดกฎหมายครับ

ไอ้สงสารก็สงสารส่วนหนึ่งผมพี่รู้ว่าที่ปุ้ยให้ตังค์
คือเห็นใจสงสารเขา นะครับ ใช่

อันนี้จริงเรื่องของอาชีพแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ฉะนั้นก็ลองดูเห็นจัดระเบียบเข้มข้นกันอยู่พักนึง
นะครับแล้วก็ปล่อยให้มีอีกบางทีก็บอกว่าสงสารเขา
สงสารเขานี่แหละครับเหตุการณ์แบบนี้มันจะมี
เพราะมันก็มีฮะคนที่อย่างก๊อฟบอกคือโค้งขออนุญาตก่อน
เราบวกมือเขาก็ไปอันนี้ก็สบายใจทั้งสองฝ่าย
แต่แบบนี้ครับมันเป็นการคุกคาม
คุกคามบางทีเขาก็ด่าเราด้วยซ้ำไปนะครับ